สวัสดีครับข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

เต็มที่ จัดเต็มที่
เพราะหนูแต่งตัวดันเย็นขึ้นค่ะ

ก็ไปเอาชุดในละครมาใส่เล่นก็ได้แองจี้ไม่มีอะไรทำ
นะคะร้านไหนอยากให้น้องแองจี้แต่งตัวสวยๆนะคะ

ไปที่ข่าวแรก วันนี้ทำไมฮะโอ้เดี๋ยวก่อนพี่หนุ่ม

หลับเหรอไม่ เชื่อหรอกหลับ หลับหลับ

กรณีเด็กสองขวบนะครับน้องสุรุยผิว
ที่ตอนแรกหายไปกว่าเก้าวันก็สรุปเจอแล้วก็น้องเสียชีวิตแล้วด้วยคุณผู้ชมครับ
คือสภาพศพที่เห็นเนี่ยนะครับไปอยู่ที่หลังป่าอ้อยติดกับบ่อน้ำบริเวณไร่อ้อยในพื้นที่ตำบลสะพังลาน
อยู่ที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
หลังหายตัวไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
จากสภาพศพนะครับคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันนะครับ
จึงนำส่งสถาบันนิติเวชเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งก็ยังมีปมสงสัยในสาเหตุการเสียชีวิตอยู่หลายประเด็นทีเดียวคุณผู้ชม
โดยเมื่อวานนี้นะฮะ โทษนะฮะเมื่อเวลาประมาณสักเก้านาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้เลย
นะวันที่ ยี่สิบหก นะครับที่สภ.สะยายโสมเนี่ยนะครับ พลตำรวจตรีคมศักดิ์ สุมังเกษตรนะครับ
พร้อมได้ให้นโยบายและก็แนวทางกับชุดทำงาน ให้ทำงานเป็น สอง แนวทาง ซึ่งต้องทำงานเป็นคู่ขนานกัน
เรื่องของการผลผ่าชนะสูตรศพว่าจะออกมาอย่างไรโดยให้ทางผู้กำกับเนี่ยเร่งติดตามผลให้เร็วที่สุดนะครับ
จากว่าสภาพศพนั้นมีสภาพที่เน่าแล้วแล้วก็เสียชีวิตมาหลายวันจึงทำให้การพิสูจน์ทราบเบื้องต้นเนี่ยทำไม่ได้
ทั้งนี้นะครับได้มีการตั้งสมมติฐานเบื้องต้นเอาไว้สองเรื่องนะครับนั่นก็คือ
หนึ่งรถไถที่ไถแถวนั้นเนี่ย มีการไถไปทับเด็กหรือเปล่า ถ้าไถทับ เด็กเสียชีวิตแล้วอาจจะนำเอาไปทิ้งก็ได้ เหยียบ เออ
หรือสองนะครับมีคนพาไปแต่จะไปด้วยสาเหตุอะไรนั้นก็แล้วแต่ต้องมีการสอบสวนต่อไปครับ
ขณะเดียวกันครับตรงจุดที่พบศพนะครับในผิวและนางมอพ่อแม่ของทางน้องต้าแงหรือว่าเด็กชายสุรุยผิวเนี่ยพร้อมกับญาติชาวพม่านะครับได้มีการนำเอาดอกไม้ธูปเทียนไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องต้าแงเนี่ยนะครับบอกให้กลับไปยังบ้านพักหน่อย
ก่อนที่จะทำก่อนที่จะนำร่างนะครับไปประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อของชาวเมียนมา โดยใช้เวลาในการทำพิธีประมาณสิบนาทีนะครับจึงเดินทางกลับบ้านไป โดยในผิวและนางมอเนี่ยพ่อแม่ของเด็กที่เสียชีวิตนะครับได้มีการให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับบอกว่ายังมีความสงสัยนะฮะในประเด็นการเสียชีวิตของลูกอยู่ใแล้ว นประเด็นที่ช่วงลูกชายเนี่ยหายตัวไปวันแรกๆแล้วก็ได้ออกตามหาตัวจนไปพบว่ามีรถไถคันหนึ่งเนี่ย
มีท่าทีพิรุธเพราะปกติแล้วเนี่ยจะไม่เคยเห็นรถไถคันดังกล่าวถูกขับออกไปนอกพื้นที่หรือขับวนไปวนมาจึงอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นช่วยตรวจสอบประเด็นนี้ด้วยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกชายหรือไม่เพราะอาจไปทับลูกชายขณะที่วิ่งเล่นโดยไม่ตั้งใจแล้วก็เชื่อนะครับว่าลูกชายเนี่ยถูกกระทำจนเสียชีวิตก่อนนำ

รถไถแต่คนขับรถไถเขาบอกว่า วันนั้นน่ะเขาก็น้อยอกน้อยใจนะว่าทำไมสังคมจะต้องมารุมประณามเขากันหมดเพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เช็คกันได้ในเมืองเขาเป็นคนเอารถไถเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปเปลี่ยนใบพัดหรือไปเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยสาบาน แล้วเขายัง มา ช่วยหาเลยวัน ต่อมา ไม่ คือวันคือวันที่น้องหายไปเนี่ยน้องเขาเล่นกันอยู่กับเพื่อน เสร็จแล้วก็ปรากฏ ว่าทางคนขับรถไถเนี่ยเขาขับผ่าน เขาบอกเขาก็เห็น เพื่อนพี่สิ อ่า สาม อืม

หนึ่งเนี่ยที่ขี่จักรยานไปแล้ว ก็อยู่ในช่วงบริเวณที่ที่เด็กเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ แล้วเด็กก็หายไปแล้วมีคนก็เห็นว่าคนเนี้ย ขี่ จักรยานไม่มีมีคนเห็นว่าคนเนี้ยขี่จักรยานอยู่แถวบริเวณนั้นตำรวจก็เลยเรียกไปสอบแต่ยังมีการพูดจาวกวนอยู่ เออ อืมเป็นคน เอาเด็กไปก็คือไม่แต่คำถามคืออะไรรู้ไหมพี่หนุ่มเด็กจะเอาไปทำอะไรอะเพราะถ้าสมมติเอาไปโอเคคะ
ถ้าคุณแม่ถามพี่ป่าอ้อยเสือมันกินมันกินอ้อยหรือมันกินเนื้อสัตว์
ก็อยู่แถวนั้นแต่หลายคนอาจตั้งว่าอาจจะมีการแบบข่มขืนกระทำชำเลาหรือเปล่า

คุณแม่เดี๋ยวนี้ปหนึ่งปสองสองสามขวบก็โดนกันเยอะแยะ
ขวบฉันว่ามันโหดร้ายไปไหมมันไม่อยากจะคิดแต่ก็
เอาเด็กไปทำไมก่อน มันก็ไม่มีคำตอบ
ถูกต้องป่ะ ผลชันสูตร ยังออกมา ไม่ครบไหม ก็อย่าง ของเล่นที่ไม่ใช่ของน้องมันไปอยู่ตกข้างน้องได้ยังไงอะ
คือมันอาจจะเป็นของเล่นของเด็กคนอื่น หรือไม่ก็ถ้ามีการลักพาตัว
หรือว่าเอาตัวไปทำอะไรนี่ก็เอาของเล่นมาล่อ อืม แต่รองเท้าเนี่ยไม่ใช่ของน้อง
มันมีรองเท้าตกอยู่ด้วยรองเท้ามันใหญ่กว่า เออมันใหญ่กว่าของตัวน้อง ที่ว่าข้างเดียวนะ
แล้วก็ในบริเวณที่ไปเจอศพน้องเนี่ย ในบริเวณที่เจอศพน้องเนี่ยมันมีรอยย่ำ แปลกนี่ไง
ของคนเนี่ยที่ย่ำอยู่แถวนั้นอยู่แล้วคือไม่รู้มันเป็นสัตว์หรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีร่องรอยของการเดินย่ำอยู่นั้นก่อนที่จะมีการกั้นพื้นที่
ก็แสดงว่าเขายังไม่ได้บอกข้อมูลทั้งหมด มันก็แปลกๆนะคดีนี้มันแปลกๆจริงๆ
ซึ่งมันก็ไม่มีที่มาที่ไปว่าจะฆ่าเด็กทำไมก่อนพี่นึกออกป่ะเด็กเป็นแรงงานต่างด้าว
ถ้าจะลักพาตัวเอาไปที่เขาชอบเอาไปก็ต้องหายไปเลย อันนี้ทิ้งศพไว้แต่อวัยวะไม่หาย ถูกหรือ
อวัยวะไม่หายอันนี้ไงแล้วก็ถ้าสมมติจะบอกว่าอะรถไถเหยียบรถไถเหยียบ
กระดูกไม่แตก กระดูกไม่แตกทุกอย่างรถไถเหยียบเด็กสองขวบมันจะต้องแบนไปแล้วอะ
แล้วก็อะไรไม่มีรอยใบพัดใช่ไหม ไม่ใช่ อ่า เออ หรือแบบว่าที่เขาบอกชัน สูตรกระดูกก็ไม่ได้แตกไง ว อืม
รอกันต่อไป คือเขามันก็หาคำตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรวันนี้เป็นคดีที่แบบว่าเขาบอกว่า
คนคอมเมนต์ก็จะเริ่มมี ตัวละครออกมาเยอะแยะ เริ่มไปเยอะขึ้นด้วยแหละที่ที่ดูวันนี้
ส่วนเรื่องยาเสพติดใช้กัญชาไปกระท่อมนั้นก็ไฟเขียวแล้วนะฮะ
วิชิตชลชัยประธานสนชทำหน้าที่ประธานในการประชุม
พิจารณาร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษมีสาระ สำคัญมาเลยจ้ะมา เลยค่ะ
ในการร่างพระราชบัญญัตินี้ก็คือ
พิจารณาปลดล็อกกัญชาและกระท่อมออกจากการเป็นยาเสพติด

ภายใต้การควบคุมและดูแลทางการแพทย์ได้

เวชกรรม เภสัชกรรม ทันตกรรม การแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยประยุกต์
และหมอบ้านตามเงื่อนไขตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนด
สาม สถาบันอุดมศึกษานะฮะที่ศึกษาวิจัยด้านการแพทย์
และ สี่ ผู้ป่วยที่เดินทางระหว่างประเทศ
ที่มีความจำเป็นต้องใช้ยาเสพติดติดตัว
จะเป็นอันนี้เพื่อรักษาโรคเฉพาะตัว
เขาก็กำหนดให้คณะกรรมการป้องกันปราบ

ทดสอบเสพหรือครอบครองในปริมาณที่กำหนด

รวมทั้งว่ามันได้ใช้ได้เท่าไหร่อย่างนี้
รวมทั้งมีอำนาจกำหนดในท้องที่ใดให้เป็นพื้นที่เสพกระท่อม
โดยไม่เป็นความผิดโอ้มีจำกัด
บอกว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อะไรเงี้ย

ถ้าสมมุติเขาบอกมาแล้วคือแถวรุ่มแม่น้ำโขง
คือเราจะเห็นว่าประเทศลาวกับประเทศประเทศไทยเนี่ย

อันนั้นคือสูบเล่นๆหรือว่าการแพทย์ เมื่อก่อนได้
เมื่อก่อนนี้เขาปลูกกัญชากันเลย
แต่ที่ ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยให้สูบแบบเหมือนสูบบุหรี่อะเมื่อวานไปจี้จุดปลูกกัญชา
กำหนดโดสให้ว่าซื้อได้แค่นี้แล้วก็สูบในบริเวณถ้านี้

ฮาไม่ได้ เหมือนเนเธอร์แลนด์ที่เนเธอร์แลนด์คือใน

ชายหนุ่มสาวไปที่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ซื้อดูดซึ่งปรากฏว่าก็

เขาก็จะต้องกำหนดว่าโซนนิ่งตรงไหนที่เป็นที่จุดที่ปลูกได้

คือเหมือนทำแล้ว ก็แบบ บรรเทาแต่ไม่รู้ บรรเทาอะไรกังวลมากนะในการใช้ศัพท์นะ

คือณวันนี้คือมันบรรเทาแต่ที่จริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ย
เขาบอกถ้าสมมติเราย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อะไรเงี้ย
สมัยคุณหนุ่มๆอะ เขาบอกจะไปใช้แทนผู้คีโมไม่ใช่รักษา
ก็คือตอนที่เป็นมะเร็งแล้ว
คนที่เขาเป็นมะเร็งเนี่ยเวลาเขาปวดมากเขาอนุญาตให้ใช้มอร์ฟีนนะสามี อ่า
พ่อไมเคิลยังฉีดตัวเองเลยจากเมืองไทยนี่แหละ
แต่ว่าต้องหมอควบคุมปักขาปัส
หนึ่งโดสเพราะว่าเจ็บมากเป็นขั้นสุด
คือมันช่วยได้หลายอย่างพี่ถ้าสมมุติตอนนี้คือ
จุดเขาบอกว่าโรคที่จะช่วยได้เนี่ยหนึ่ง
ถ้ากัญชามันมีผลจริงในการรักษาเนี่ย
ประโยชน์ทางการแพทย์อย่างเช่นต้อหินอย่างเงี้ย

หรือ นะถูกต้องที่แบบโรคสำคัญกัญชาเพื่อใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์ อันนี้รักษานะ

อย่างเช่นโรคทางสมองอัมพาต

ลมชักก็ได้สมองเสื่อมก็ได้

หรือโรคซึมเศร้าที่คนกำลังเป็นกันอยู่ที่

นะ โรคจิตประสาทเช่นหนึ่ง อันนั้นคุณต้องใช้คุณโรคจิตเนี่ย

แม้กระทั่งโรคซึมเศร้า
โรคย้ำคิดย้ำทำ

โรคลำไส้แปรปรวนขื่นใส่อาเจียน

แล้วก็โรคกล้ามเนื้อเกร็ง

เวลาหลังผ่าตัดที่เราต้องฉีดมอร์ฟีนกัน

หรืออีกสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าค่อนข้างจะรับรองแล้วจากทั่วโลกก็คือ

อันนี้แหละที่เขาใช้กันในเมืองนอกมานานแล้ว ก่อนกัญชาเอาโจรทิ้งคราบอสุจิ

อมอะไรเนี่ยพี่นุพี่เมียว
อ่านอะไรอูมาอะไรเนี่ย อุมา อุมา เอียมอุมาเอียม
อุมาอิมณพพรโอเคจากเฟซบุ๊คแล้วกัน

สภาพของห้องนอนภายในบ้านหลังหนึ่ง
พร้อมระบุว่ามีโจรเข้ามา ลักทรัพย์ ดูดิ
แล้วก็สำเร็จความไคร่

พร้อมทั้งมีการเสพยาเสพติดบนเตียงด้วย

สู อสู มันใช่เหรอ ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ
ผมว่ามันเป็นไอ้พวกนมข้นหวานอะไรอย่างนี้

หรือว่ากะทิกินข้าวเหนียวมะม่วงคุณแม่ มาเขา
โมยของแล้วสาดกะทิใส่ทีวีเนอะ
เชื่อว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะเปิดแอร์
แล้วก็ในที่สุดที่มันเปิดอย่างนั้นเพราะอะไรรู้ไหม
เปิดหนังโป๊ดู มันเอามาเองหรืออะไร
ไม่รู้อะที่ทีวีเปิดขนาดคือมันเปิดหนังโป๊แองจี้

And then ก็สำเร็จความใคร่
ก่อนจะขโมยเอาของภายในบ้านเนี่ยไปเกือบหมดเลย

อายุของผู้เสียหายคือคุณนภาพร
ไม่สีชมพูชมพูอะ ยกทรง
ก็เป็นห้องนอนส่วนตัวไงมันก็ซื้อของ
นี่ไง คุณนภาพรเนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น
เจ้าของโพสต์ดังกล่าวเปิดเผยว่าปกติบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
ไม่มีคนอยู่ เพราะพี่สาวเนี่ยไปทำงานรับเหมาอ้าว

แต่ก็จะกลับมาดูบ้านเมื่อช่วงเย็นวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม
พี่สาวกลับมาดูบ้านพบว่าประตูบ้านเนี่ยถูกงัด
ข้าวของในตู้โชว์ถูกลื้อค้นถูกนำมาวางนอกตู้หมดเลย
ในห้องนอนมีสิ่งของคล้ายอุปกรณ์เสพยาบ้า

เอ็นเด่นเนี่ยมันมีคราบสีขาวๆคล้ายกับคราบอสุจิ

ส่วนหน้าต่างของนางเนี่ยถูกงัด
พี่สาวจึงส่งรูปให้ตนเองดูจึงตัดสินใจ โพสต์ลง เฟซบุ๊ก โอ้เยอะไปเนาะ

เยอะมากเลยนะ เยอะมากเลยนะ เยอะไป

ตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐานคุณก็ตำรวจจะไปเก็บหลักฐานอะไร

เพื่อ ถูกไปไปคราบสีขาว
ใช้อุปกรณ์ในการก่อเหตุเอาไว้

มันเก่าอยู่เขาขูดแล้วก็ใส่ในซอส

เดี๋ยวก่อนอันนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ไหม

ดีวีดีหนังโป๊เป็นของ
ก็ใช่อะสิ ทำไมถึงอยู่ ที่นั่น ในห้องหรือเขาเอามา เอง

ไม่มันต้องเป็นของในห้องแหละผู้หญิงคงดูด้วยแหละ

มันไม่ได้มีเฉพาะสิ่งที่มันไม่แข็ง
เขาต้องรู้ว่าไม่มีคนอยู่บ้านมันชิลมาก
เอาของมากินเอาอันนี้มางัดสบายนั่งดูทีวี
มีทำอย่างนี้อีกแล้วค่อยเก็บของขโมยออกไปจากสถานที่
ชิลเหลือเกิน เหมือนมาพักร้อน เหมือนมาเช่ารีสอร์ทอยู่ใช่แบบคือทำมาหลายครั้งแล้วอะ
เพราะว่าไม่ต้องจ่ายค่าไฟไงเปิดแอร์เย็นพัดลมชิว

แต่เขาบอกว่าคราบนั้นเยอะไปหน่อย เยอะ เยอะไปเหรอ แต่เรา เยอะไหมมดดำเยอะไหมอย่างเงี้ย
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะหนุ่มหนุ่มเธอทำช่วยตัวเอง
เธอก็ต้องรู้สิ คุณมดดำ
คุณเห็นมานักต่อนักแล้ว

ได้ด้วยเหรอ หนุ่ม อีบ้า ฉันไม่เคยฉันก็ถือสวย คุณไม่เคยเห็นเลยเหรอ โอ๊ย อะ ข่าวต่อ
ชั่ว หนุ่มจะเป็นคนชั่วเนอะ
เธอนี่เลวนะเธอเลว มากเลยอะต่อไปเป็นเรื่องของสัตว์บ้าง

ต่อไปไงในช่วงต่อไปเราจุดเรื่องนี้กันเถอะ
อุ้ย เหรอ ลองอุ้ย มึงจะอุ้ยทำไม

ทุกวันนี้เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยหลายอย่างเราจะไม่ได้เห็นแล้ว

ข้างหลังเสือเห็นไหมล่ะ ตัวใหญ่ นี่หล่อ คุณแม่ก่อนไปเรื่องเสือเข้ามาเหมือนหนูก่อนได้ไหม
เอาปลาหมึก

สิแองจี้ อืม นี่อ่าพี่หนุ่ม

อะไรนะ มีเพลงประกอบนะ เต่าทองเต่าทองเต่าทองรอคอยอายเต่าทองรอคอยอาย ร้องมา เต่างอย

ปลาหมึกเต่าทองทำจากปลาหมึกแท้จากทะเล
มีทั้งแบบบดแบบเส้นแล้วก็แบบเต็มตัวกิน
แล้วก็ได้รสชาติปลาหมึกสดแท้จากทะเล

เออนี่

มันก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงจะต้องเก็บ

จะไปเพาะเสือที่ที่ไหน เวลาอ่านข่าวอย่างเงี้ย
แล้วมันคิดถึงที่เวลาเราดูหนังเหมือนกันเนาะ ทำไม
ทุกวันนี้คือสำนักข่าวนะฮะ
ซินหัวของประเทศจีนเขารายงานว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ถูกเก็บไว้ในรูปแบบผงแห้ง
พ่อแม่ก็ไม่เคยสอนให้เป็นนักวิทยาศาสตร์
โดยใช้จรวด ลองมาร์ชสิบเอ็ดเนี่ยจากศูนย์ส่งดาวเทียมไปถึงนั้นได้ยังไง
ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ
เพื่อการเก็บสำรองยีนของสัตว์
ที่ใกล้ศูนย์พันทุกวันนี้เขาจะต้องเก็บไว้หมดอยู่แล้ว
โลกไม่ปลอดภัย ใส่กระสวยไว้เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ในอนาคต
ในอนาคตคงจะมีการโคลนนิ่งจริงๆ แหละ เนาะ เออ ว่ะ

คัง คังคังคังคังเนี่ยเป็น อุ้ย เอ็นดูชื่อ แล้วสังคังอะ
สังคังก็เธอไงเธอรักษาหายหรือยังล่ะเราอะ
นึกว่าเป็นเสือทางเหนือที่สัง คัง คังคัง
ตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่นะฮะอยู่ที่สวนสัตว์แห่งหนึ่ง
ที่เมืองกว้างโจนะแล้วก็ทางตอนใต้ของประเทศจีน
ในวงโคจรที่อยู่เหนือจากพื้นโลกประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร
ในห้วงอวกาศที่มีอุณหภูมิต่ำและอุณหภูมิสภาพสุญญากาศเนี่ย
ภารกิจดังกล่าถือว่าเป็นการเดินทางเชิงบวก
เพื่อปกป้องแล้วก็สำรองทรัพยากร

ลดเนอะคือ ไม่มีทางที่จะสูญพันธุ์ถ้ายังอยู่ที่ อืม

กวางโจเหรอ อืม น่ะ กวางโจอีอีแหวงเนี่ยอีแหวงคู่เนี่ย นะ ฮะกวางโจฮะ หันไปมองไม่

ว่าแสดงว่าอีกหน่อยในในอนาคต มันก็ต้องเป็นไม่แล้วเขาส่งไปทำไมอะ อยู่เมือง

อยู่สูญญากาศมันแบบยังไงก็ไม่เปลี่ยนสภาพไง
อยู่ในโลกเดี๋ยวเจอความร้อนความหนาวเจอภูเขาไฟนู่นนี่มั้ง

อันนี้รอพี่ม้ามาต่างดาวรอพี่ม้ามา

เหมือนเขาบอกว่าคนหนึ่ง มันโคลนนิ่งได้อยู่แล้วตอนนี้ก็โคลนได้แล้ว
แต่เขาก็ยังโครนไม่ได้ ตอนนี้โคลนได้แล้ว
ตอนนี้คุณนิ่งได้แล้ว เพียงแต่ว่า เขามีกฎหมายว่าห้ามโคลน ก็ หมาคนนิ่ง

หมาทิเบตพี่เห็นไหมหมาพันธิเบตันเลยอะ

โคลนนิ่งมาเป็นแบบหมาโคลนนิ่งเขาทำเป็นหมาโคลนนิ่งแล้วเอามาขาย
วันนั้นเพื่อนหนูซื้อมาโอ้ไล่กัดกูน่ากลัวนะ

เธอ ถ่ายถ่ายกูรู้สิ เนาะมัน แล้วมันโคลนทำไม ตัวขนาดไหนวะ

อกพุทธิศักดิ์เลยเธอหมาคนนี่อู้ไล่กัด

พี่หนุ่มตัวใหญ่กว่าฉันอีกอะ

หมามันกัดคุณผมอยากจะตะกุยหน้าคุณหน่อย โอ้โหมัน
น่ากลัวมากอย่างกับสิงโตพี่

แล้วเขาเลี้ยงแล้วมันกัดเจ้าของไหม

เรื่องของผู้ว่าจังหวัดเลยหน่อยครับ
จัดเลี้ยงปีใหม่ให้พนักงานเก็บขยะกว่าถนน

ผู้สื่อข่าวได้มีการรายงานนะครับเมื่อวานนี้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมนะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย จัดงานเลี้ยงนะครับสำหรับคนพิเศษก่อนวันขึ้นปีใหม่
โดยจัดเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนให้กับทางคนเก็บขยะพนักงานขับรถดับเพลิง
ที่จะต้องเข้าเวรไม่มีวันหยุดรวมถึงคนกวาดถนน
แล้วก็ยังมีลูกจ้างนะครับของแขวงทางการเลยด้วย ตลอดจนพนักงานลูกจ้างของเทศบาลใกล้เคียง
ร่วมนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะร่วมงานกันเนี่ยประมาณสองร้อยคน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับ อืม
ก็ได้มีการเปิดเผยก็บอกว่าเราเนี่ยมองเห็นว่าเรื่องนี้มันสำคัญ
ซึ่งบุคคลพิเศษนี้เรียกชื่องานนี้ว่างานปีใหม่ให้กับบุคคลพิเศษ
เพราะว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ยทำงานแทนพวกเราโดยงานเลี้ยงโต๊ะจีนสั่งอาหารทะเลอย่างดี
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาอาหารทะเลเนี่ยมอบสิ่งของให้ได้จับรางวัลด้วย
มีทั้งรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ ซึ่งรางวัลดังกล่าวนั้น มีพี่น้องประชาชนเนี่ยช่วยนำมารวมกันนะฮะ
นายชัยวัดยังกล่าวต่อนะครับว่าผู้ใดเห็นความสำคัญของบุคคลพิเศษเหล่านี้
ก็มอบของขวัญมาให้พวกเขา ทุกคนที่พวกเรามาเลี้ยงในวันนี้
ไม่มีโอกาสได้พักผ่อนในช่วงที่พวกเราเนี่ยกำลังมีความสุขในวันปีใหม่
เช้าก็ต้องตื่นมาทำความสะอาดต้องเข้าเวรแล้วก็ทำงานในสวนนะครับ
ขณะที่พวกเราเองเนี่ยกำลังเฉลิมฉลองปีใหม่
ก็อยากจะให้กลุ่มบุคคลเหล่านี้มีความสุข
แล้วก็จัดงานนี้ขึ้นเพื่อพวกเขาถือว่าเป็นคนพิเศษจริงๆนะครับ

หมาคนมันมีจริงนี่ไง

พี่เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจบรายการใช่ไหม

นั่นตัวเล็ก อืม พี่ชูชัยเพชรเหรอ

ตัวละล้านไงเธอ นี่ไง นะขอดูหน่อยสิ
ระหว่างที่หาจะมาแจ้งว่า
มเขาไฟเขียวแล้วว่าเขาให้ยุบเบอร์โทรฉุกเฉินต่อไปจะเหลือแต่เพียงหนึ่ง
เพราะว่ามันมีหลายเบอร์คนโทรสับสน

พี่อ่าน พี่อ่านไป อยู่ในห้องแอร์ตลอดเลย อ่าท่าน

โดยนายพุทธิพงศ์ปุณกันก็บอกมาว่า

รับแจ้งเหตุฉุกเฉินแห่งชาติมี

เหตุฉุกเฉินต่างเพื่อแก้ปัญหา

โอ้โหกี่ปีวะเนี่ย สามปี มัน มีอะไรบ้างเลขด่วน

ซึ่งให้เหลือเหลือหมายเลขเดียวเนี่ย
เพราะไม่งั้นคนจะงงว่าโทรไปอะไรต่างเนี่ย

เอาหนึ่งเก้าหนึ่งอย่างเดียวเลยแล้วเขาก็จะแยกย้ายให้

ทั้งนี้เขามอบหมายให้สำนักงบประมาณเป็นหน่วยงานในการดูแล
คือเมืองนอกเนี่ยมียุโรปเนี่ยหนึ่งหนึ่งสอง

ในวันวันเหมือนกันแต่ของเราเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่ง
อันเดียวไม่ใช่ต้องมีอีกอะไรนะ

กรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัย หนึ่ง หนึ่ง
ศูนย์ควบคุมสั่งการจราจร หนึ่งห้า
การทางพิเศษแห่งประเทศไทย

สถานีวิทยุร่วมด้วยช่วยกันหนึ่งแปด
สถานีวิทยุจสร้อยหนึ่งหนึ่งสามศูนย์

บายใจหรือยัง อันนี้ไม่รวมกับ ไม่รวมกับ ไม่รวม

แล้วก็จะอ่านเขาจะยกเลิกแล้วไง สอง
นู่นอีกนู่นอีกสามปีนะเธอ

แต่มันก็ยังต้องใช้ไหมล่ะ แต่หนึ่งเก้าหนึ่งตอนนี้โทรไปก่อน

ก็ต้องมีเอาไว้พกไว้ใส่ไว้ในโทรศัพท์

ถ้าสมมุติไปเล่นออนไลน์กว่าจะรอก็นานอยู่

แทรกแซงแทรกแซงกันซีกันซี เอามีแฟนไปก็ไม่มีไม่มีงานเข้ามาพรีเซนเตอ ร์ไง อ๋อ อ้ำห้ามหักค่ะ อะช่วงหน้า

เอสุภาชัยเด็กปั้นของอ้ำพัชราภาก็ เดี๋ยวเดี๋ยวใครปั้นเดี๋ยวก่อนใครปั้นกัน
ถือว่าอ้ำเป็นคนปั้นเอนะเธอไม่ใช่เอปั้นอ้ำ
หมายถึงว่าตอนแรกเมื่อก่อนคุณเอเขาก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นผู้จัดการดาราดังเนาะ
แล้วก็มาเป็นผู้จัดการอ้ำตอนนั้นคุณไอ้อ้ำเขาก็เป็น
เขาเป็นของป๋อก่อนอ้ำป่ะ ของป๋อก่อนของอ้ำก่อนอ้ำ
อ้ำเรียนหนังสือมรังสิตด้วยกันเป็นนางเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ก็คือเป็นเพื่อนกันจนมาแบบเป็นผู้จัดการให้กันอะไรอย่างนี้
ก็คือเรียนมรังสิตพร้อมกันนั่นแหละแต่เออาจจะเป็นรุ่นพี่
เอเป็นรุ่นพี่เยอะอยู่เนาะ ก็เขาบอกว่าหลายๆคนก็
แม่อ้ำเนี่ยเวลาที่จะมีความรักหลายคนก็จะจับตามอง
ล่าสุดเอสุภาชัยบอกล่าสุดฝ่ายอ้ำพัชราภาเนี่ยได้โพสต์ภาพ
คู่พร้อมอวยพรวันเกิดเอ สี่สิบห้า ปีแล้ว ให้กับ ผู้จัดการ คู่บุญด้วย อืม อ๋อก็ เยอะอยู่
ข้อความน่ารักน่ารักแต่สุดท้ายกลับเจอคำสารภาพจากเอสุภาชัย
สารภาพว่าเป็นสาเหตุทำให้อ้ำครองตัวเป็นโสด
มาจนถึงอายุสี่สิบเนาะก็เขียนข้อความอวยพรให้เอ
ทุกอย่างของอ้ำเป็นทั้งเพื่อนพี่แม่ผู้จัดการ
แล้วก็เป็นผู้คอย ขัดขวาง ความ สุขเล็กๆของอ้ำเสมอ เรียกผู้หญิงผู้หญิงคนนี้
แต่พี่สัญญาแล้วนะว่าต่อไปนี้พี่จะไม่
ขวางปีนี้ ตลอดให้น้องอ้ำนะฮะ
เป็นที่รักที่เอ็นดูของคนอย่างนี้
ตลอดไปอ้ำรักพี่เอนะขอเงินหน่อย
อ้ำชอบไปขอเงินพี่เอนะพี่หนุ่มเนาะ เหมือน
เป็นเคล็ด เนาะหลังจากนั้นเพียงไม่นาน
เอสุภาชัยก็ได้เข้ามาตอบข้อความนั่นแหละ
ว่า อยู่เคียงข้างกันมา ยี่สิบ ปีสนุก
ที่พยายามจะกีดกันผู้ชายที่จะมาจีบอ้ำ
ด้วยการแอบ แอบดัดเสียง
ดัดเสียงที่แอบดัดเสียงโทรไปบอกคุณแม่ของอ้ำก็มี

เรียกว่าทำเอาหลายคนเนี่ยต่างคนต่างขำกันเยอะเวลา
ที่นางนางเสียกันไปเสียกันมาอย่างนี้ก็บอกว่าสาเหตุที่ขึ้นคานของอ้ำเนี่ย
ที่อ้ำขึ้นคานทุกวันนี้ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
แล้วก็หลายๆคนก็ขำนั่นแหละวิธีการขอเงินของอ้ำก็ยังน่ารัก กันอยู่นี่ไหน

ลิป ใช่ ลิปสติกหล่อนซื้อมาให้จากอเมริกาเหรอ
ก็ได้แล้วล่ะ แม่ น่าซื้อสักห้าหกแท่ง
หมดตั้งแต่ซื้อชุดแล้วล่ะ เงินนางหมดแล้ว

ลิปสติกอันนี้แอนจี้ซื้อมาให้ค่ะ ต่อ ไป อะโอเค จบ
ช่วงนี้นะคะเขาก็ประกาศกันอื้ออึงแล้วว่าณเดชน์นั้น

รักกันอยู่ใกล้กันก็สดชื่นแต่พอไกลกันก็ต้องมีบ้างนะครับ
ทรมานใจจนน้ำตาไหลพรากนี่สำนวนข่าว
เหมือนณเดชน์คุกิมิยะต้องเผชิญกับลมเย็นๆแท้ความคิดถึงที่มีต่อ

หลังจากที่นางเอกเดินทางกลับไปหาครอบครัวที่นอร์เวย์
งานช่วงนี้ยาย่าเขาไม่อยู่เนี่ยณเดชน์ก็ไปทำบุญหนุนรักกับตัวเอง

นอกจากนี้เจ้าตัวก็ไปพบกับเหล่าเด็ก
ไปเติมใจให้เด็กที่บ้านเมตตาเด็กเชียงดาว
เรียกว่าจัดเต็มร้องเพลงเต้นใกล้ชิดกับเด็กเต็มที่
แต่ที่ทำเอาพระเอกหนุ่มน้ำตาชินไหลก็ตรงที่
เหล่าเด็กเขาจัดการเอาเค้กมาให้พระเอกเนี่ย
เป่าย้อนหลังคือณเดชน์เกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ธันวา

โอ้โหเต้นตัวบิดจริงณเดชน์นะฮะ

ว่าสมกับเป็นยอดมนุษย์ของน้องยายาจริง

ก็อาชีพหลักทำบุญเนอะ

ลูกน้องหนูโทรศัพท์ไปติดต่อ
มีงานอีเวนต์เกือบแบบได้เงินหลายแสนมากเลยอะ
ปกติถ้าเป็นดาราคนอื่นก็ต้องเอาใช่ป่ะไม่ได้
ไม่ได้แม่นัดคิวพระอาจารย์ไว้แล้ว
ต้องเอาพระณเดชน์ไปทำบุญไง เดิน

แม่บอกจะต้องไปทอดกระถิ่นผ้าป่าก่อนไง เออเออ

เขาไปทั้งประเทศเลยนะ

แม่แก้วดูแบบว่าเอาลูกทำบุญทั้งวันอะจริง

คลิปของคุณแพทย์นับประพา

ครับ ความสุขจ้า bye bye ก่อนลูกซานต้าแล้ว โอเค ซานต้าแซนตี้มาส่งความสุขจ้า bye bye ก่อนลูกซานต้า แล้ว นะฮะ คุณ แพทเนี่ยเขา มีการลงแล้วบอกให้คลิปเล่าเรื่องนะครับ เหนื่อยไหมลูก เอ้ย เลสซิ่ง

คือเหมือนกับวันคริสต์มาสเขาก็ เล่น กันอย่างนี้มันเหนื่อยมัน เหนื่อยคน

ว่าไป จริง น่ารัก
กับแม่นะ เจอ ไอ้แพทต้อง เจอลูก โอ้ เป็น เป็น ขวัญใจ จริงๆเนาะเด็กคน นี้แบบขวัญใจชาว เน็ตจริงๆเนาะ ใช่

คือเจอเจอคนไม่สวยมันก็ไม่ยิ้มนะเจ้าเลสอะ

มา เชิญค่ะคุณหนุ่มค่ะ ไปเรื่องคุณฟลอยก่อนเลยครับ

คุณฟรอยเขาเป็นแฟนกับคุณแพลว ครับ
ก็นี่ไงหลายคนเขาจับตาถึงความสัมพันธ์คู่รักเนี่ย
เพิ่งจะไปหวานแหววในรายการหนึ่งในของเวิร์คพอยต์อะ

ตอนนี้เขาบอกว่าหลังดูห่างเหินกัน
แม้ว่าแพลวจะมีการอวยพรวันเกิดให้กับหนุ่มฟอย

ปั่นจักรยานคนเดียวพร้อมกับยื่นกล้วยในมือมา
มีภาพนั้นไหมพร้อมกับแคปชั่นคำคมระบุว่า

เหรอ ฉันเห็นตอนฉันไปฮ่องกงมันมันชื่อย่อ ซี เอ็น เอ็กซ์ เป็นเชียงใหม่

เขาบอกว่าแฮชแท็กความรักก็เจ็บปวดจะหนีไปบวชแล้วจ้า
แล้วก็แฮชแท็กกดไลค์ให้บ่อยกดจัง
กดไลค์บ่อยจังกดตังค์ให้บ้างดิ

อันน่ะท่านผู้ชมไปอ่านเองแล้วกันนะฮะ

แม้ว่าจะเป็นความคมแบบฮาแบบนี้ก็ตาม

ไม่มีหุ่นดีให้เธอขย่ำแต่มีแก้มจ้ำม่ำให้เธอขยี้
ปากไม่เข้าท่าระวังใบหน้าไม่เข้าที่

ติดตามกันต่อไปเป็นข่าวลือเหรอมดดำว่าเขาเลิกกัน

แพลวสวยนะ ใช่แพลวเหรอ ไม่ใชบ๊อบบอไม่จริงอะ มันเอาผมม้าขึ้นอ๋อ แต่ตัวเล็ก นี่มันดูเป็นสาวมัน เฮ้ย่ ผมขึ้น ใช่ไอ้แพลวเหรอ
ยิ้มอย่างนี้ อ๋ออ๋อโอเคโอเคจบจบ อันนี้ไอจีแพลว ทำไมเนี่ย

เขาเป็นคนสวยแหละแล้วฟอยแอบชอบแพรวมานานมาก แพรวคือ
ที่ทัน เธอที่เธอ ก่อนนะ ที่

ชื่ออะไรนะ แพรวคณิตกุล แพรวคณิตกุล
ไอจีคณิตกุลนะคุณแม่ ดูไอจีน้องวาวาน้องวาวาดีกว่า อะไป
ไปดูวาวา แซบกลางสระนี่ไปดูหน่อย ถึงกับ
แซบกลางสระ โอ้โห นี่นะครับ
ว่ายน้ำ นะครับ นี่เขาบอกว่าแซ่บพลิกยกสวนโอ้โ ห
โดยเฉพาะลีลาการนอนโพสท่าสวยๆกลางสระน้ำ
ถ่ายเองเนี่ยเขาถ่ายของเขาเองแล้ว
นางเป็นดาราตั้งแต่เด็กใช่ไหม

รู้สึกจะมาเล่นละครของทางคุณต้นชนลำพี
ใช่ที่เล่นเป็นผีไงเป็นแก๊งผีสาวอะ

แล้วก็มาดังที่เล่นกับท็อปเจริญ
ท็อปเจริญขายแว่นตา อันนั้นแว่นท็อปเจริญ เขาเรียกกันอย่างนี้เขาเรียกกันอย่างนี้ในในช่อง เราไปดูกันนี่ดีกว่า

ใครคิดไปคิดแค่นั้นแหละหนุ่มอ่านแค่นั้นแหละพอละหนุ่ม
อ่านเยอะ เนาะ เหรอก็นอนสิเธอ นอนอยู่บ้านสิอืมเนาะมิ้นท์ชาลิดาเนี่ยก็ออกงานครั้ง ง่วง เร็วๆๆๆ
ผ่านมากระแสข่าวลืออะไรแก๊งเฟอร์บี้เนี่ยว่าเป็นยังไง
กันบ้างแล้วก็ถามรู้ไหมรู้ไหมว่าแมทเนี่ยไปเที่ยว
โมนันซ่า สงกรานต์ดูแลอยู่ไม่ห่างเลย น่ะ
ก็ไปถาม นาง นางก็ไม่รู้จะตอบ ว่ายังไงเนาะ นางก็ตอบว่าเขา ก็นี่ไงภาพก็ยังขึ้นมาเป็นนี้ ไม่มีภาพมิ้นท์บ้างเหรอคะ
ไปถามมิ้นว่ารู้หรือเปล่าเนี่ยสงการกับแมทเขาไปเที่ยวมอนตาซ่ากัน
เนี่ยมิ้นก็เลยตอบว่าไม่ทราบเลยค่ะแล้วก็นางก็หัวเราะด้วยนะ
ไม่ได้ไปมานาน แล้ว ถามว่าเห็นไหมมีคนส่งลิงก์ให้ดูบ้างไหม อ๋อ สวยไหมอย่างนี้
ก็มีคนส่งลิงก์ให้ดูค่ะแต่ก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่เนาะ
ซึ่งพี่ผาเองช่วงนี้ก็ไม่ได้ไป เขาใหญ่กันเลย ค่ะ Jadi kemudian
เองก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอเพื่อนเลยเนาะ
เห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะต้องออกมาตอบคำถามนี้
เป็นปกติอยากถามก็ยินดีจะตอบให้เข้าใจค่ะ
ส่วนตัวเรารู้เปล่าว่าแมทไปไหนมาไหนกับ
โอ้แล้วไปถามนางอย่างนั้นนางก็คงจะงงเนาะ
ส่วนตัวรู้ไหมว่าแมทไปไหนมาไหนกับสงการตลอดเลย
ไม่ทราบเลยค่ะเรื่องส่วนตัวของเขาเนี่ย
ก็ไม่เคยคุย หรือ ไม่เคยถามค่ะเออนางก็ตอบ

คนไปหาว่านางเป็นนั่นเหรอต้นตอเหรอ

ตอนที่คนก็หาว่านางไปเป็นต้นต่อตอนแรกอะ
ไม่ได้สังเกตตอนนี้เขาไปถ่ายรูปรวมกันแล้วนะ
เมื่อก่อนเขาถ่ายทุกวันเลยลงทุกวันเลย

ไม่ได้แบบว่าจะต้องเจอกันทุกเดือนทุกอาทิต

เธอคิดเองนะบางทีนะเธอต้องกินน้ำเพื่อจะได้ไม่ฟุ้งซ่านนะเธอ

ถ่ายลงกินคงกินข้าวกินขนมกินแบบ
ไปเที่ยวไปว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ลงตลอดนี้ไม่ค่อยลง
นางคงไปเที่ยวต่างคนต่างมีแฟนป่ะเนาะ

เขาก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไรหรือคุยกับมิ้น
เรื่องนี้เองเรื่องส่วนตัวก็ไม่ก้าวก่ายกันอยู่แล้ว
แต่ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละ

ว่าน้องชายไปกินกับบอมธนินหรือเปล่า อุ้ย

ม่อนกะล่อนจะ ตาย เนาะ อะดูอะ ดูภาพน้อง
บอกม่อนบอกผมว่าน่ารักดีตลกดีเราสนิทกันอยู่แล้ว
ซึ่งก็ไม่ได้คิดว่ามีคนเข้าใจอะไรผิดอยู่แล้ว

แล้วก็ก็เขาบอกว่าเป็นเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชาย

มีบอมธนิแฟนพี่จิ๊บปกฉัดที่ฉันอยากกิน

มันจะนั่งเล่นเกมกันทั้งวันคือมันไปเที่ยว
แต่ก็คือไปนั่งเล่นเกมแข่งกันอะ

มิ้นไง ชื่อม่อน ไงเขาชื่อม่อน หมอ มิ้น หมอม่อ

แล้วก็วันดีคืนดีก็คือไอ้มิ้นเป็นคนส่งน้องชายไปเรียนอินเดีย แล้ว

ส่งไปดัดนิสัยอยู่ที่นู่นเลยบนภูเขา
แล้วเช้ามาเวลาลิงมาไปตีลิง

จริงๆตอนกลางคืนเปิดหน้าต่างไว้อย่างเงี้ยใช่ป่ะ

คือพี่สาวเป็นคนที่วางแผนอนาคตให้น้องชายเรียนหมดเลยนะ

มีแฟนใช่ไหม แต่มันก็เหมือนเก้งเนาะแต่มันเป็นเป็นแบบว่าเป็นผู้ชาย

เออใครนั่งอยู่ไหนก็ไม่พ้นอีกสองคนนี้
นได้ไหม เพราะเวลาก็มีครึ่งชั่วโมง ทำไม

โอ้เมื่อวานเขาไปถ่ายรายการที่อายุทยา เออ

หมอลักษณ์ดังกว่าเราสองคนนะเธอ

เป็นชุดผ้าไหมเธอ เหมือนชุดบุพเพสันนิวาสอะ เป็นชุดแบบอู้อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่แล้ว คนเข้ามาถามว่า อุ้ยหล่อเหมือนพี่โป๊ปเลยค่ะ เป็นพี่หมื่นโอ้ โหราธิบดี โป๊ปแน่เหรอ พี่หมื่น
ไม่เป็นพี่หมื่นครับผมเป็นท่านโหราธิบ ดีอ่า เ ออวันนี้ คือจริงไงนัด ทีมงาน ว่าไงนะไปแสงแรกเนาะ นัดเธอกี่โมงนะ นิรุตนิ รุตนิรุตชุดเหมือนพี่หนิงนิรุตเออ นัดบอกว่าแบบ
แองจี้คุณมาเช้าๆเลยนะหกโมงผมอยากได้แสงแรกของวัน
เดี๋ยววันไหนเขามาเจอเธอสองคนวันที่หนึ่งใช่ไหม นี่

หนึ่งจุดหนึ่ง ในกรุงเทพสองจุดหนึ่ง เนี่ยมานั่งดูดวงอะหนึ่ง
สองจุดหนึ่ง โอ้คนเขาเยอะเข้าไปดูอะ
แล้วก็การดูดวงของหมอลักษณ์กลายเป็นคนแชร์เยอะที่สุดเช้าในวันนี้
โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ครับวันนี้ สวัสดีฮะ สวัสดีครับหมอลักษณ์มาแน่ๆ